หลังจากเมื่อวานนี้พักเพื่อไทยมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่กันหน่อยก็แล้วกัน
โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกนะฮะ
คุณแพทองทานชินวัฒน์หรือว่าอุ้งอิ๊งเนี่ย
มาเป็นประธานที่ปรึกษาพัก
ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพักเพื่อไทยค่ะนี่ฮะ
ลูกสาวคนเล็กวัยสามสิบห้าปี
คือหลายคนเนี่ยมองข้ามช็อตการเมืองไทยไปถึงที่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายก

คือหลายคนก็มองมานานแล้วเพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งเขาจบรัฐศาสตร์
ใช่นี่ฮะแล้วถ้าพักพลังประชารัฐแคนดิเดตนายก
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้เจอพลเอกประยุทธ์นะครับ
ก็เลยได้ถามท่านนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวคนเล็กคุณ
แพทองทานอุ้งอิง ลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณเนี่ยมาเล่นการเมืองว่ารู้สึกอย่างไร พลเอกประยุทธ์นี่หันมาถามนักข่าวเลยนะฮะ บอกใคร ค่ะ

นี่ฮะหลังจากนั้นครับพอท่านนายกบอกใครเป็นใครเนี่ยนะฮะ
คุณพานทองแท้ชินวัฒน์หรือว่าคุณโอ๊คลูกชายคนโตของคุณทักษิณ
โพสต์เลยนะครับทุกผู้ชมครับ ก็แคปทวิตเตอร์ของพี่เล็กวัฒนานานุ่ม
ผู้สื่อข่าวชื่อดังมาแล้วคุณพานทองแท้ก็โพสต์เลยบอกว่า
อุ้งอิงก็คือหลานของนายกปู นายกปูก็คือนายกหญิงคนแรกของไทย
ที่ลุงตู่มาเกาะโต๊ะของงบซื้ออาวุธ โดยอ้างว่าตราบใดที่ผมยังเป็น
พบทบจะไม่ยอมให้ใครทำรัฐประหารท่านนายกได้ไงครับ อ่า นี่ฮะ วงเล็บ
อืม มีวงเล็บให้ด้วย ส่วนคุณอุ้งอิ๊งนี่ล่าสุดโพสต์
ไอจีสตอรี่นะ ฮะ ตามกระแสข่าวตามฟีดข่าวต่างว่าอุ้งอิ๊งคือใคร ค่ะ
อ่าก็ตอบคำถาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ อืม
เหมือนเป็นการแนะนำตัวมากกว่าการตอบคำถาม อ่าคือบิ๊กตู่เขาก็เจอคนเยอะใช่ไหม
ใช่ไหมเสียงมันดังก็ไม่รู้ฟังไม่ได้ยินว่าเอ๊ะคือ แล้วถามชื่อเล่นไง
อุ้งอิงก็เอ๊ะอุ้งอิงไหนอะไรอย่างเงี้ถ้าบอกชื่อเต็ม